รถบรรทุกน้ำแข็งคันนี้เนี่ยบรรทุกมาเสร็จแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่าคนขับเนี่ยเขาบอกเขากำลังชะลอรอกลับรถไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่รู้มายังไงอีท่าไหนชนท้ายโหคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตายอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ส่วนคนซ้อนมาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บค่ะขาหักกันไปนี่คือรถบรรทุกนะคะ
หกล้อคุณผู้ชมบรรทุกน้ำแข็งมาเต็มคันรถค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสแมดำนะคะ
อยู่ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพรถบรรทุกคันนี้เนี่ยสภาพด้านท้ายเนี่ยก็พังเสียหาย
มีร่องรอยการชนอย่างชัดเจนมีมอเตอร์ไซค์ค่ะเป็นสีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินนะคะ
สภาพด้านหน้ารถเนี่ยก็พังยับเยินเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนเทียนทะเลไปตรวจสอบค่ะ
ก็ไปเจอคนเจ็บค่ะคนเจ็บเป็นคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาชื่อนายนัทพงศ์มากบริบูรณ์อายุสิบเก้าปี
อย่างที่บอกว่าขาขวาท่อนบนเนี่ยหักเจ้าหน้าที่เร่งทำการนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วอีกคนนึงที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ชื่อว่านายสหรัฐแก้วมณี
อายุยี่สิบสองปีสภาพเขาคือเสียชีวิตขาขวาหักมีเลือดออกจมูกแล้วก็ปากอยู่ตรงนั้นนะคะ
สอบถามตัวคนขับรถบรรทุกน้ำแข็งชื่อนายวุฒิชัยค่ะอายุสี่สิบปี
เจ้าตัวเล่าบอกว่าผมเนี่ยมากับคนงานอีกคนนึง
ขับรถมาตรงบริเวณนี้เนี่ยตระเวนขับรถเพื่อจะไปเก็บเงินลูกค้าที่สั่งซื้อน้ำแข็งนี่แหละ
แล้วมาจุดตรงเกิดเหตุผมหยุดรอเพื่อจะกลับรถ
อยู่ดีมอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งมาชนท้ายรถเลย
เจ้าตัวก็งงเหมือนกันว่าไม่รู้ว่ามายังไงนะคะลองฟังเสียงค่ะ

ประมาทของรถบรรทุกที่กลับรถด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวสอบปากคำคนขับรถบรรทุกน้ำแข็งอีกทีนึง ส่วนร่างของผู้ตายคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยส่งไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชก่อนให้ญาติ
ติรับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ จังหวะเมื่อกี้เห็นกลับรถคือเขาเหมือนจอดรอ
แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเนอ
ในวิธีการกลับรถมันควรจะไปอยู่เลนขวาชิดหรือเปล่านะคะ